เอาล่ะคุณผู้ชมครับผ่านกันไปหลายเรื่องราวนะ
ตลอดเที่ยวตลอดกินกันแล้ว ใช่
เพื่อให้ครบ เพราะฉะนั้นเรามีเรื่องที่มันขนหัวลุกมาฝาก
ตลอดในโซเชียลกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเรื่องขนหัวลุกแบบนี้จะเกิดขึ้นกลางวันแสก
คือเขาบอกว่าจู่ๆเนี่ยก็เหมือนว่ามีคนเนี่ยถูกผีเข้า

ใช่ทำไมผีถึงเข้ากลางวันแสกแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

เฮ้ย ผี ผีอยู่ไหนอะ ยังไม่เห็นเลยผี

มันคือการสับประงก มันคืออาการง่วงแหม เหมือนแบบมีผีมากระชากอะแล้วก็ห่วงหายเงิบลงไป

ดูนะดูนะอะเนี่ยเห็นไหม ใครดึงหัว ค่ะ
ไม่มีไม่มีจริงแล้วคือสับปะโงกหลับ

วืดคุณเข้าใจคำว่าวืดไหม คือน้องเขาคงเพลียมากอะ ครับ
นั่งรถมานานหรือว่าเรียนเหนื่อยทำงานเหนื่อยอะไรแบบนี้
ใช่ คุณนึกสภาพคุณเคยนั่งรถเมล์หรืออะไร
รถสองแถวอะไรอย่างนี้แล้วคุณหลับไหม อืม
มาแชร์ว่ามันขำดีมันสนุกดี
แต่ดิฉันบอกเลยนะทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์การหลับแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตแน่นอน
จริงเพราะว่าเวลาเราเรียนเหนื่อยทำงานเหนื่อยแล้วนั่งรถกลับบ้านนานๆอย่างเงี้ย
มันก็จะมีอาการแบบ งับ บางคนนี่เป็นวงกลมเลยนะคุณ
อะไรจะวงเวียนเวียนวนขนาดนั้นอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าผีเข้าแล้ว เออเขาเรียกว่า

อันนี้ก็ให้ดูการ สนุกสนานแต่ก็ต้อง ฝากเตือนนะ น่ารัก
เพราะเรื่องการที่แบบสับปะงกแล้วหัวมันหลุดออกไปนอก

ต้องนะถ้าเกิดง่วงพิงคนข้างก็ได้
หรือว่าก้มหน้าดีกว่าดิฉันคิดว่าถ้าหลับแล้วแบบ
ก้มหน้าดีกว่าเพราะว่ามันจะได้หงายไปข้างหน้าแทน

อีกหนึ่งเรื่องราวในโลกโซเชียลที่เขาแห่แชร์กันนะครับ
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวย

เออเรื่องความสวยงามมันว่ากันไม่ได้จริง
ไปดูมิติใหม่แห่งการหนีบผม
เดี๋ยวดูซิว่าน้องใบตองเขาหนีบผมแบบนี้หรือเปล่า
วิธีนี้เขาทำกันยังไงไปดู ฮะ ค่ะ
เดี๋ยว

หรือว่ากลัวเนี่ยปังตอน

เดี๋ยว เอาจริงนะ ถ้าเกิดคิดว่ามือข้างที่ถือมีดเป็นหวี
คือดิฉันว่าเตารีดเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าถือปังตอ
ใช่สิ เอาปังตอขึ้นมาจริง
แล้วผมมันเป็นยังไงตอนนี้ ผมมันตรงขึ้นโอ้ยเรียบ
ตรงชี้โดชี้เดอย่างนี้ หรือว่าหลุดติดมีดกับเตารีดออกมา
ก็เป็นคลิปที่เขาแชร์กันน้องใบตองขำดูขำแต่เอาล่ะน้องหนู
ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญก็อย่าไปลองมันเลย เดี๋ยวนะอันนี้ต้องขึ้นคำเตือนนะ
ใช่ ห้ามลอกเลียนแบบโอ้ ยกมีดแล้วหวาดเสียวจัง เอ้าแต่ความสวยความงามมันก็ว่ากันไม่ได้
ในเมื่อบางทีก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีเพื่อทำให้สวยให้งามกันแบบนี้ เราก็เลยมอบเพลงนี้ให้ครับ ค่ะ
ดูแล้วเนี่ยอยากถามคุณจังเลยน้องใบตองคุณกล้าไหม ว่าไม่กล้า
คุณคะ ดิฉันบอกแล้วว่าไม่รู้จะกลัวปังตอหรือว่ากลัวเตารีดนาบหัวดี
คือถ้า ช้อนก็น่ากลัวท่านาบก็แบบใกล้หน้าผากมากเลย
คือถ้ารีดผมนี่ตรงถึงรอยหยักในสมองเลยนะ โอ๊ยตายแล้ว
คือบางทีถ้าเกิดพลาดเอาเตาลีดมานาบตรงหน้านี่แบนลงไปเลยนะฮะ
หน้าผากดิฉันจะเป็นยังไงเนี่ยเรียบไม่มีรอยย่นเลย
เอางั้นฝากเตือนดู คลิปนี้เอาไว้ก็อย่าไปทำตามเลยผมว่ามัน อันตรายค่ะ อย่าทำตาม
น้องหนูที่ ดูอยู่นะคะผู้ปกครองให้คำแนะนำกันด้วย อืม
จริงคือเราเอามาให้ดูว่ามันเป็นคลิปที่เขาทำกันเล่นสนุกสนานเท่านั้น
ไม่ได้อยากให้ทุกคนเอาไปทำตามแต่อย่างใดนะขำๆกันไปคลายเครียดกันไปดีกว่า
เอาล่ะวันนี้คุณผู้ชมส่งเรื่องของไลน์กันมาเยอะนะครับ
ถามคุณผู้ชมไปว่าอยากให้ตลอดข่าวของเราแจกอะไรดี
บางคนบอกว่าอยากให้แจกนี่แจกทอง

มีเงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียก พี่ ให้เรียก
โอ้โหมีทองเรียกหนูไปด้วยนะคะ

ใช่แล้วก็บางคนก็บอกว่าแจกของที่หายากที่สุดนั่นก็คืออะไร
อยากได้ใช่ไหมเตรียมรับข่าวดีได้เลย
เดี๋ยวเราจะมีข่าวดีเรื่องของการแจกเสื้อตลอดข่าวให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
เย้แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว
เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยโอ้โหมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะพาไปดู
เพราะว่าเราจะมีละครสั้นแล้ว

นี่ครับซิตคอมใหม่เอี่ยม

ช่วงหน้าช่วงหน้ามาดูมาขำกันให้ก๊ากกันเลยในช่วงหน้าครับ